เช้าวันนั้นพอพอเข้านอนแล้วตื่นขึ้นมาฮะ
ตอนเดินออกมานอกห้องแล้วก็ถามหาเลยใช่ไหม
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นทรัพย์สินของของคุณปอหาย
รู้แล้วครับพอมองไปที่หัวนอน
ก็รู้ก็รู้ว่าสร้อยหายแล้วก็เลยอุ้มลูก

คุณปอเข้าไปพักกี่คนครับคุณปอ
คนครับมีภรรยาผมลูกผมแล้วก็ตัวผมครับ

ครับผมคุณปอมาจากสงขลา

พาหลานไปหาคุณปู่เขาครับที่อุทัยธานี อื
และพอดีผมเข้าทางราชบุรีเข้าไปทางผ่านทางเมืองกาลครับ
ครับ ก็เลยก็เลยพักกับน้องหนึ่งคืน

แจ็คพอร์ตเลย เรียบร้อยเลยครับ
อ่า ก็ก่อนเข้านอนเนี่ยคืนนั้นเนี่ยนอนกี่ทุ่มฮะ

แต่สี่โมงเย็นผมเข้าไปเช็คอินก่อนนะครับเปิดห้องก่อน
แล้วของยกของไปไว้ในห้องก่อน
ครับก็ยังได้ได้คุยกับยาม
ช่วงผมยกของเขาก็มายืนคุยกับผม
ครับแล้วจะเข้ามานอนอีกทีก็นู่นครับห้าทุ่ม
สินอะไรบ้างครับที่ว่าถอดวางเอาไว้
อันนี้วางไว้ที่หัวเตียงเหมือนกันไหมครับ
ครับข้างหูเลยครับข้างหัวเลยครับอ่า

มีสร้อยมีสร้อยคอทองคำครับและพระสี่องค์แล้วก็
เครื่องรางหนึ่งชิ้นตะกรุดอีกสองดอก ครับ
แต่งและแหวนแต่งงานแหวนนามสกุลแล้วก็แหวนเพชรอีกหนึ่งวงครับ

สร้อยนี่หนักสิบเอ็ดบาทนะฮะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ครับมันต้องไปสั่งทำนะครับเพราะผมไปสั่งทำมันมีพระเยอะผมก็เลย
ไปเพิ่มห่วงไปจำข้อใหม่ครับ
เอาเป็นว่าเส้นนี้ทั้งเส้นเนี่ยมูลค่ารวมทั้งหมดก็ร่วม

รวมกับแหวนทองคำแหวนนามสกุลแล้วก็แหวนเพชรอีกสามแหวนที่หายไปด้วย

คุณปอคุณปอภาพที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยแล้ววางอยู่
สร้อยที่วางอยู่เนี่ยที่มีหินอ่อนสีดำดำอันนี้คือภาพในโรงแรมเลยหรือว่าภาพถ่าย

ภาพถ่ายไว้แบบเพื่อนขอดูสร้อยครับขอดูพระอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายวันไหนฮะ
ถ่ายมันมีถ่ายวันที่ยี่สิบหกครับ
ทรัพย์สินตามที่ผมกล่าวอ้างจริง
ตอนวันที่ยี่สิบหกช่วงบ่ายหรือช่วงเที่ยงเนี่ย
ก็ยังไปรับประทานอาหารอยู่ที่ร้านอาหารครับ
โดนภรรยาผมถ่ายรูปไว้
ผมก็ยังใส่สร้อยอยู่ครับ ก่อนแล้วพอ อ่าคือ
ตอนหัวค่ำผมก็กลับมานั่งคุยกับเพื่อน

เพื่อนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ก็มีครับ
เพราะฉะนั้นหลักฐานการถ่ายภาพโดยโทรศัพท์มือถือซึ่งมันจะบันทึกวันเวลาเนี่ย
มันยืนยันชัดเจนได้ ว่าเรามีสร้อย มีทรัพย์สินเหล่านี้ติดตัวอยู่ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วผมก็มีหมดครับ
พอไปเข้านอนแล้วก็ถอดแล้วก็วางเอาไว้
คืนนั้นนอนนี่แบบเป็นยังไงฮะแบบนิ่งสนิทเงียบเหรอ
ไม่มีเสียงอะไรแบบก๊อกแก๊กอะไร
ไม่มีครับเล่นกับลูกแป๊บเดียวช่อง๑๐นาที๕นาที
สำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ
ครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็
คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ